ที่นี่ครับคุณผู้ชมครับที่ เชียงราย
พาไปดูที่นี่นะ จะพาไปที่ดอยผาตั้ง ดอยผาตั้งเชียงราย
อำเภอเวียงแก่น โอ้โหดูบรรยากาศสิครับ
นี่มันทะเลหมอกที่สุดลูกหูลูกตาสวยงามมากเลยนะ
ไปรอบสิครับก็จะเห็นวิวต่างแล้วมันเป็นวิวที่เป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
อย่างสปลาวอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นวิวทิวทัศน์ที่มันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
ยืนแล้วก็หมุนหมุนดูหมุนดูสักพักกลิ้งกุ๊กลงไปครับ
ไม่ต้องหมุนเขาจะมีจุดชมวิวที่มีความปลอดภัยนะ
ทำตามแบบกฎของเขาด้วย ครับ ตรงนี้นี่สูงประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร
จากระดับน้ำ ทะเล สูง้ มาก โอ้โห ใช่ โอ สูงและสวยมากด้วย
ใช่ครับเดินทางไปที่นี่รับรองไม่มีผิดหวังนะ
แล้วนอกจากจะได้ชมบรรยากาศแบบนี้แล้วนะอีกหนึ่งสิ่งที่พอไปแล้วอยากจะให้ทำ
ก็คือไปจิบกาแฟนี่ เป็นไง
หอมกลุ่นเข้มข้นร้านกาแฟเก่าแก่เจ้าเก่าที่เขาทั้งปลูกทั้งขายกาแฟมาอย่างยาวนาน
เรื่องของกาแฟต้องเชื่อใจร้านนี้บอกเลย
แล้วลองไปชิมกาแฟแบบไส้

ไม่รู้นะเป็นวิธีการชงกาแฟในแบบของเขาหรือเปล่า
เป็นวิธีการต้มกาแฟ
เป็นวิธีการวิธีการหนึ่งแบบว่าน่าจะเป็นการดึงเอารสชาติของกาแฟออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม

ไม่ต้องลงใต้แล้วนะ ภาคเหนือก็มีนะเชียงรายนะครับ จ้า จ้า
แล้วเวลาเสิร์ฟกาแฟมาเนี่ยมาพร้อมกับโรตี โรตีเขาก็มีให้ทานมาพร้อมกับปลาท่องโกตัวใหญ่ยักษ์ด้วยโอ้โห
ตอนเช้าได้จิบกาแฟ ปาท่องโก๋และมีโรตีอีกต่างหากฟินสุดๆจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
นอกจากการชงกาแฟสดๆที่นี่แล้วยังมีอย่างอื่นอีกนะสินค้าโอท็อปที่ผ่านการรับรองมาตรฐานอย่างถูกต้องมาส่งขายกันถึงที่
แล้วเป็นสินค้าโอท็อปที่ไม่ธรรมดาตรงที่เขาขายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ
ยังไม่หมดนะจิบกาแฟเสร็จแล้วใช่ไหมมีแรงตาโตตาตั้งเลย
เพราะฉะนั้นเดินไปที่นี่ต่อครับไปชมเรื่องราวประวัติศาสตร์ท้องถิ่นกันสักหน่อยที่นี่เขามีศูนย์วัฒนธรรมชนเผ่าชาติพันธุ์อารยธรรมล้านนาสิบสองวิถีชุมชนให้ได้ศึกษากันด้วย คือได้เรียนรู้ที่มาที่ไปของคนที่นี่ เป็นการบอก เล่าเรื่องราววีรชนชาวจีนยูนานค่ะ อื ม นะครับที่เป็นชาติพันธุ์ดั้งเดิมของหมู่บ้านที่นี่
เที่ยวแล้วบอกเลยว่าคุ้มเพราะว่าได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจาก ที่นี่เลยนะครับ แล้วตอนนี้อากาศเป็นยังไงจ้ะอ๋ อ หนาวแล้วหนาว แล้วโอ ยกำลังดีเลยค่ะ เดี๋ยว เนี่ย ดิฉันว่าเดือนหน้าเนี่ยเย็นลงอีกนะ กี่องศา ยี่สิบสององศา เซลเซียส้ พอดีพอดีสำหรับผมนะ แต่บางคนอาจจะชอบสักสิบห้า สิบหกขอหนาวกว่านี้ได้ ไหม ค่ะ ครับเพราะว่าตอน
มูทะมูทะมูทะก็ได้ขามูก็ได้อ๋อขามูบรรโทษถูกต้องครับ
ลางคืนกลางคืนกินหมูทะ หมูทะหมูทะ ร่างกายพร้อมปะทะ มันหนาวไง
ก็ไปกินหมูกระทะที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่ามีหลายเมนู
ไก่ดำตุ๋นยาจีนหม้อไฟยูนานแล้วก็นี่หมูกระทะแบบนี้
ลองไปทานกันดูเพราะว่าไปแล้วก็จุใจอย่างแน่นอน
แล้วถ้าใครอยากจะไปนอนกลางดินกินกลางทรายไม่เป็นไม่เป็นไร
มีจุดกลางเต็นต์ มีจุดกลางเต็นท์ ไปกางเต็นท์นอนกันได้
หรือว่าไม่ดวก อยากนอนเป็นรีสอร์ทมีไหมมีเหมือนกันรีสอร์ทเขาก็มีนะ
ลองศึกษาหาข้อมูลกันให้ดีแล้วก็โทรไปจองล่วงหน้า
ผมย้ำว่าควรจะต้องจองล่วงหน้า ดิฉันบอกเลยว่าดิฉันเนี่ย
หาที่พักยังไม่ได้ตอนนี้ จริงคุณจะไปเที่ยวที่ไหน
จริงนะคนเขาวางแผนการท่องเที่ยวเนี่ยยาวไปจนถึงมกราคมแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นใครอยากจะขึ้นเหนือไปเนี่ยท่องเที่ยวไปชมหมอกชมความสวยงามรับอากาศเย็น
ช่วงหน้าหนาวแบบนี้วางแผนการท่องเที่ยวกันให้ดีด้วย
แล้วเมื่อสักครู่ดิฉันไปดูกาแฟไซฟอน
เขาบอกกาแฟไซฟอนมันเป็นวิธีการชงแบบเครื่องศูนยากาศ
แล้วมีมาตั้งแต่สมัยอดีตแล้วเนี่ยคุณเห็นไหม
เครื่องชงกาแฟแบบนี้เราจะเห็นเป็นของตกแต่งบ้าน
แต่ว่าจริงแล้วคือมันยังสามารถนำมาใช้งานได้อยู่ก็ไม่ค่อยมีคนรู้จัก

ปกติเรารู้จักแต่วิธีการดริฟกาแฟใช่ไหม

แต่อันนี้ก็เป็นของโบราณนะคุณ

กาแฟโบราณจริงคุณต้องไปลองว่ารสชาติมันจะแตกต่างกันยังไง
ไปเองก็แล้วกันเชียงรายค่ะ
แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะเพราะว่าอากาศคงเย็นมากที่นู่นด้วยเตรียม
ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยคุณนะคะดูแลสุขภาพด้วยค่ะ

เป็นการแบบว่าปรับเสียงให้เข้ากับกระแส